เพราะแขกรับเชิญของเราสุดพิเศษสุดนั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ฟันทงนั่นเองนะคะ
ดุเดือดครบทุกวงการทั้งเหตุบ้านการเมืองทั้งโรคระบาดและเศรษฐกิจ
วงการบันเทิงซบเซาสุดสุดไม่มีงานไม่มีเงินอะไรที่เคยรุ่งเรืองกลับเงียบหายโอ้โห
คือพูดง่ายแย่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ปีนี้ค่ะพลิกชะตาวงการบันเทิงจะกลับมาปังสุด
รวมไปถึงคำทำนายที่อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดี
หมอลักษณ์ฟันทงดวงดาราสาวใครที่เลิกกับแฟนที่เป็นดาราด้วยกัน
คบกันมานานหลายปีแต่สุดท้ายเลิกกันไปปีก่อน
ฝ่ายหญิงดวงจะมีคู่ใหม่เลิศกว่าเดิม
ดารานะ จะได้แฟนใหม่รวย นะ มั่งคั่ง

จะมีคู่ใหม่คนใหม่และสดใสกว่าเดิม
โอ้โห
แค่บางส่วนนะยังดุเดือดขนาดนี้นะคุณผู้ชม
ลองคิดไปพร้อมกันสิคะว่าปีที่ผ่านมามีนางเอกคนไหนเนาะ
เป็นแฟนกับดาราแล้วต้องเลิกรากันไปบ้าง
ดวงมีคู่เจอจรัสมากในปีนี้จะใช่น้องเบลล่าอย่างที่หลายคนสงสัยหรือเปล่า
รับรองว่าดูเด็ดเผ็ดมันมาก

ถูกต้องค่ะเปลี่ยนปีแล้วดวงแต่ละคนเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงนะคุณผู้ชมนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจารย์ลักษณ์ทักมาแล้วแล้วก็ฟังเอาไว้แล้วนะคะ
อะไรที่ดีก็รับไว้อะไรไม่ดีก็รอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะได้ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ